วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งคลิปนะคะที่โด่งดังมากในโซเชียล
เขาแชร์กันเยอะมากเป็นคลิปของ
หมอทำขวัญนาคหน้าหวานคนสวย
เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงหวานเสียงเพราะกับหน้าหวานของน้องเขากันก่อนว่า
เพราะขนาดไหนคุณชนะถึงขั้นต้องขอร้องเหมือนกันนะคะ
ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เป็นยังไงคะคุณ

ต้องแนะนำก่อนว่าคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย
เป็นการแหล่ทำขวัญนาค
โดยน้องน้ำตาลวริสรานะครับ
เป็นแบบว่าน้องเนี่ยยังอายุน้อยอยู่เลยนะ

แต่ว่าความสามารถของน้องเนี่ยไม่ธรรมดาจริงนะคะเก่งมากคือมีคนเอาคลิป
แชร์ในโซเชียลแล้วหลายคนเขาก็เข้ามา
คอมเมนต์แสดงความโอ้โหชื่นชมกันเยอะมาก บางคนบอกว่าน้องเสียงเพราะมากๆลูกคอนี่เก้าชั้นสิบชั้นฟังแล้วขนลุกเลยเหมือนขึ้นคอนโด นี่นะคะบางคนเขาบอกว่าเสียดายนะครับ โอ้อะไรจะขนาดนั้น

เพราะว่าถ้ามีเนี่ยจะให้มาแหล่ทำขวัญนาคให้เลย

หรือบางคนก็คอมเมนต์ว่าอยากจะกลับไปบวชอีกครั้ง

มาถือหมอนแทนเถอะ
โอ้โหผมจะซื้อหมอนสักสิบใบให้น้องเขาถือเล่น

นะคะน้องเขาเป็นหมอทำขวัญนาค
ใช่เป็นที่ฮือฮาแล้วก็ทั้งสวยทั้งเก่งด้วย

หมอทำขวัญหน้าคนสวยคนเก่งมาอยู่ในรายการแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปพบกับเสียงเพลงแหล่เพราะของน้องน้ำตาลวริสรากันเลยค่ะ

กราบสวัสดีเนพี่น้องทุกท่าน
ที่ชมรายการช่องไทยรัฐทีวี
น้องน้ำตาลขอสวัสดีเนทั้งเจ้าหน้าที่และพิธีกรสามคน
คุณแม่นิวนาวและคุณนะชนะเจ้าแม่ใบตองสวัสดีคน
รายการตลอดข่าวเปิดตอนเช้านะทุกคน
ขอบคุณอีกคนที่เชิญหนูมา
นักแหล่ตัวน้อยสนับสนุนกันหน่อย
นะพ่อแม่จ้า น้องน้ำตาลวรี
สราขอฝากด้วยนะพ่อแม่พี่
โอ้โหร้องมากสวัสดีค่ะ

คุณชนะคุณต้องสวัสดีเป็นลูกคอแบบนี้เลยเหรอคะ
ฟังแล้วอยากจะกลับไปบวชจะได้รีบไปเบียด
เดี๋ยวคุณจะไปเบียดตรงไหน เบียด

เบียดเบียนใครแค่นี้ก็ไม่พอนะคะ
แต่ได้ฟังเสียงสดของน้องน้ำตาลโอ้โห
หวานมากเสียงเพราะมากหวานเหมือนชื่อเลยค่ะ
แนะนำตัวก่อนตอนนี้น้องน้ำตาลเรียนอยู่ไหมทำอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ค่ะ
หนูชื่อน้องน้ำตาลวริศราแก้วคำนะคะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายาค่ะ

แหล่เนี่ยฝึกร้องมาตั้งแต่กี่ขวบแล้วคะ เออแหล่เนี่ย
ชอบตอนนั้นน่ะเราไปประกวด

ที่ฉะเชิงเทราจำได้เลยตอนนั้นน่ะ
มีนักร้องคนหนึ่งเขาร้องเพลงสีกาสั่งนาค
เขาร้องเพลงนี้เพราะมากแล้วก็อยากร้อง

อยากลองแบบเอ้ยเขาทำกิ้งก่ากิ้งกือยังไงทำไมเขาทำได้

ใช่เราก็เลยเริ่มมาจากจุดนั้น
แล้วฝึกกิ้งก่ากิ้งกือไหมคะ
ฝึกเป็นยัง ไงบ้าง อ๋อ มันน่า จะได้มาอยู่แล้ว
มีทั้งกิ้งกากกิ้งกือเต็มบ้านอยู่แล้ว ค่ะ ใช่
บ้านพี่ก็มีเยอะนะแต่พี่ยังร้องไม่ได้เลย

ไม่กินสิมาโถกิ้งกากิ้งกือเขาร้องกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองฝึกกันมาตั้งแต่เพลงนั้น
นี้เนี่ยทำขวัญนาคมานานเท่าไหร่แล้วค่ะ
ตอนอายุ สิบห้า ค่ะ เมื่อสอง ปีที่แล้วอ๋อ
เป็นหมอทำขวัญนาคอันนี้อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำวง

จริงถ้าน้องร้องเพลงแล้วอยากได้แดนเซอร์ก็จ้างพี่ได้

ก็ปีที่แล้วเนี่ยก็มีเอ่อในรายการเราออก ในรายการ ค่ะ

ก็คือเริ่มดังมาจากตรงนั้น แล้วก็มีคนจ้างงานเยอะมาก ค่ะ ครับ

ก็ เดือนหนึ่งนี่มีประมาณสิบกว่างาน ค่ะ

เพราะว่าในโลกโซเชียลคือเขาแบบโอ้โหชื่นชมน้องมากเลย
แล้วน้องมีต้นแบบไหมมีแรงบันดาลใจไหม?
มีค่ะเป็น คุณอาทศพลค่ะ ค่ะ อ๋อ
พูดถึงต้นแบบหรือว่าไอดอลในการร้องเพลงแหล่
ก็ต้องนึกถึงอาจารย์ทศพลหิมพานอยู่แล้ว
เพราะว่าบทแหล่ที่เราร้องเนี่ยก็เป็น
เริ่มมาจากอาจารย์ทศพลที่เป็นคนเริ่มแต่งขึ้นมา
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ
เรามีต้นแบบไอดอลของน้องน้ำตาลมาอยู่ในรายการแล้วนะคะ
ขอต้อนรับอาจารย์ทศพรหิมพานต์ค่ะ สวัสดี สวัสดี สี สวัสดี บรรดามวลญาติน้องๆพี่ๆวัน
ไทยรัฐทีวีแสนยินดีน่าเหลือเกินนาไทยรัฐ
ทศพลหิมพานต์นะได้มาขอบคุณจริงๆเลยจ้า
ให้มาออกทีวี

เสียงจริงเลยมาแบบกิ้งก่ากิ้งกือเลยค่ะอาจารย์

แม้แต่เสียงในการแลเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับอาจารย์ครับ

งานหลักๆเลยก็คือจะทำขวัญนาคซะเยอะค่ะ
งานคอนเสิร์ตก็น้อยกว่า
ค่ะก็งานบุญงานบวชมีเยอะ

ใช่ เคยไปทำขวัญนาคกับน้องน้ำตาล

ดีใจนะเห็นเด็กรุ่นใหม่มาร้อง เพลงแหล่ ค่ะ

ยากต้องชอบต้องมีใจให้เขานะ

เพลงแหล่เนี่ยมันร้องยากและอย่าง
คือเดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่เขาจะมาเป็นเพลงโบราณจังเลย
แต่พอเห็นเด็กรุ่นใหม่มาร้องเพลงแหล่ค่ะ

อาจารย์อยากจะบอกอะไรถึงน้อง
น้องที่อยู่ทางบ้านที่สนใจอยากจะร้องเพลงแหล่ไหมคะ จะเริ่ม ครับ
ยังไงจะฝึกยังไง ค่ะ เพลงแหล่เนี่ยมีความไพเราะ นะไม่แพ้บทเพลงอื่นๆนะครับ
เพราะฉะนั้นขอให้ได้ให้ได้ศึกษาจริงๆแล้วได้เปิดใจรับฟัง ค่ะ
การทอดเสียงมีเอื้อนเสียงใส่ นาสิกใส่ลูกคอในการร้อง มันมีความค่ะ อืม
ไพเราะอยู่ในตัวของเขา ค่ะ มันมี แล้วมัน มีการสอดแทรกเรื่องของคติธรรมต่างๆ
วิถีชีวิตของคนเราด้วยใช่ไหมคะ
แล้ววิธีการแต่งเพลงการร้องเพลงแหละ
จะแตกต่างกับแบบอย่างอื่นยังไงบ้างอาจารย์
ก็คือเพลงแหล่เนี่ยนะฮะอืมก็
อย่างว่าแล้วก็ต้องสัมผัสนอกสัมผัส ใน นะครับ ค่ะ ค่ะ
ต้องมีเทคนิคในการแหล่เขา

บางคนก็มีการทอดเสียงดีนาสิกไพเราะอะไรเงี้ย
มันก็อยู่ที่เทคนิคของคนที่จะถ่ายทอดออก ไป ครับ
อย่างเช่นน้องน้ำตาลเนี่ยเขาก็มี เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ที่มีความมีความตั้งใจจริงที่อยากจะร้อง แหล่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงได้ถ่ายทอดออกมาได้ดี
และน้ำเสียงในการเปล่งเสียงออกมาเขาเขาร้องได้ดี
แล้วก็มีมีความมั่นใจในการร้อง
วันนี้เนี่ยน้องน้ำตาลเองก็ได้มาอยู่ณตรงนี้กับไอดอลของตัวเองแล้วค่ะ

ก็ตื่นเต้นมากก็ได้ยินอาจารย์ทศพลเนี่ยดังมาตั้งแต่นานละกาลแล้ว
ตั้งแต่เรายังไม่เกิดใช่ไหมเราก็บอกแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็แบบว่าได้ได้ดูอาจารย์ทศพลร้องเนี่ยคือแบบชอบมาก ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอาจารย์มีเสียงเป็นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
แล้วเราเนี่ยก็เลยอยากเป็นเหมือนอาจารย์ทศพลบ้าง
เราเลยเริ่มแหล่เริ่มร้อง มาตั้งแต่ตอนนั้น นะคะ ค่ะ อ๋อ

คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของวัยที่แตกต่างกัน
แต่ว่าสามารถสื่อสารแล้วก็สัมผัสกันได้ผ่านบทเพลงที่เป็นเพลงไทยเดิมด้วย

วันนี้ถือว่าทั้งคู่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันก็เป็นโอกาสที่ดีด้วย
เป็นโอกาสดีนะเพราะทั้งคู่จะได้ทำการ featuring ร้องเพลงร่วมกัน
นี่เป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชมที่เปิดมาดูในรายการตอนนี้
เพราะว่าทั้งคู่ไม่เคยไปร้องเพลงออกรายการที่ไหนเลยถูกไหมฮะ
ครับเป็น ครั้งแรก ที่ได้มาร้องออกรายการด้วยกันนี่ครั้งแรก
แล้วเป็นการแหล่แบบฟิเจอร์ริ่งกัน
สด โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปฟังเพลงแหล่เพราะปิดเบรกช่วงนี้กันเลยกับ

ขอบคุณนะครับอาจารย์ช้าาาาขอบคุณนะครับมาก
ว่ายา เมื่อแม่
แก่แพ้ท้องก็อยากกินดินนะ
ซอพองและส้มมะขาม
มาเฟืองลูกใหญ่เน
มาไฟลูกงามนะลูกอิน

มาปรางหัวปรี
ว่าอยากจะกินสับปะรด

ไม่อยากกินว่าส้มโอ
นครชัยศรี

ว่าอยากจะกินลิ้นจีเน

ว่าอยากจะกินรางสาด

ยกว่าลองกองนี่

อยากจะกินฝรั่งดอง
พร้อมลูกมาดันเด
ไม่อยากจะกิน

มาอยากกินปูนี่ว่าทำมาทอดมันละอยากกินหมูแดงพันแดงผัดไก่นี่ทั้งแกงปลาไหลและชูชีหมูหัน
อยากกินนะปลาหมึก และกุนเชียงห่านอีกทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโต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

มันคลื่นนะมันเหียนนะวิ่งเวียนไหววันนะใจคอละมันสั่นเนระสำระสาอยากกินนะไปทั่วตำถั่วตำไทยแกงเป็ดนะแกงไก่อยากได้มาเกยอยากกินนะของสด
อยากกินของข้าวไม่ได้แกล้งกล่าวมาเล่าเฉลยไม่ได้พูดเล่นละเหมือนเช่นดังเคย
พุทโธน้องเอ๋ยร้องช่วยแล้วไง

อยากจะกินอะไรบอกเข้าไปตรงๆไปเลย

อย่าไปออม มันจะนานไปใช่ไหม
รายการที่เนี่ยพิธีกรเขาก็น่ารักทุกคนเห็นไหม อ๋อ
แล้วเขาใจดีมีอะไรบอกเขาไปตรงๆ จ้าจ้า

คนแพ้ท้องเขาบอกห้ามขัดใจด้วยบอกเขาไปตรงๆ
พ่อรู้ไหม ถ้าคุณแม่ไม่ได้กินอย่างตามใจคุณแม่เนี่ย อะไร
คุณแม่จะมีสามงอทันทีเลยนะ อ๋อสาม

งอที่หนึ่ง งดเง็ด เออ

งอที่สอง งุนงาน

งอที่สามงี่เง่า โอ้โหอย่างนั้นเหรอ

ก็อาจจะ ให้กิน ตรงๆจ้า เอาว่าไปลูกตรงๆเลยนะจ๋า อยากกินนะข้าวหลามนันนครนปฐม
ไม่อยากกินส้มมามาม่วงอกร่อง

และอยากจะเอามาลองนี่เพราะโรคแพ้ท้อง
มันทรมานละแม่นึกเปรี้ยวปากนึก
อยากจะกินนะแป้งอะแป้งอะแป้งอะแป้งอะแป้งอะแป้ง